เธอโควิดเมื่อปีที่แล้วฉันหนักเลย
ขอยืมตังค์หน่อยดิสี่หมื่น

ดอกเบี้ยดีจริงอัตราดีจริง

ลูกหนี้ออกรถใหม่

เจอแบบนี้ สิบรายเดือนไปหาเถอะตอนเนี้ยมันไม่มีหรอก อ้าวแล้วเมียพี่จ่ายไหมอะดอกอะ เอ้าไม่เป็นไรไปศูนย์ยังไงหนู ดอกร้อยยี่สิบ ถูกหรือผิด
ก็ไม่โดนเรื่องดอกเบี้ยอยู่แล้วเพราะเมียพี่ไม่ใช้หนี้
หนู เออ พี่จะมาพูดอย่างนี้ไม่ได้ วันที่พี่เดือดร้อนเนี่ย เออ มาเสียงแรงอะไรยาพิการไหม ไม่เป็นไรหนูไม่ได้เข้าบ้านพี่

จะไปออกรถออกลามา

ไปยืนทวงหนี้เขาที่หน้าบ้านลูกหนี้

ไม่ใช่ไม่มีไม่หนีไม่จ่ายนะ
อันนี้มีแต่ไม่หนี

ครูบอกว่าเดี๋ยวจะแจ้งตำรวจจับนะ

ยามวิการแบบนี้ไม่ได้นะแล้วฉีดน้ำ

ใช่นางสาวกฤษณาเจ้าหนี้
บอกว่ารู้ว่าทวงหนี้แบบนี้มันผิดกฎหมาย
แต่หากลูกหนี้จะแจ้งความจับเธอ
เธอไม่กลัว เธอไม่กลัว โอ้โห

ต้องการให้เพื่อนในโซเชียลมีเดีย
จะให้ใครยืมเงินควรคิดให้รอบครอบ
เพราะเวลาจะให้ใช้หนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นคนละคนได้นะฮะ

แม่คุณผู้ชมฮะผมเคยบอกหลายทีแล้วว่า
เป็นหนี้ต้องใช้จะทวงต้องทวงอย่างเป็นธรรม
นึกถึงตอนไปเอาจากเขามาบ้าง อืม ครับ